ปลายปีแบบนี้นะคะอากาศกำลังหนาวและ
แต่ว่าเหมือนจะมีเรื่องร้อนมาด้วยนะ
เป็นอะไรคะพี่เชอรี่ คันยังไงก็ไม่รู้อะ
ต้องคารมายสักโหลไหมคะ?

คำพูดนี้ไม่ได้พูดเองอยู่ในไอจีของคุณหยกธัญกัน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเดี๋ยวติดตามกันค่ะ
ละอุส่งท้ายปีจ้าเมื่อคืนนี้เลย
วงการบันเทิงของเรานะคะเมื่อคืนนี้คุณหยกธัญการกับแอมพีรวัตรนะคะ
เริ่มจะมีปัญหากันค่ะเมื่อจู่ฝ่ายหญิงมีการโพสต์
อินสตราแกรมส่วนตัวเป็นรูปภาพและข้อความสุดแซ่บถึงใครบางคน

ไม่เลือกที่อย่างเขาเรียกว่าตืด
คือคำแรกเขาบอกว่าคันไม่เลือกที่อย่างจุดเขาเรียกว่าจุด
จุดไปอ่านกันเอาเองนะคะว่าว่าอะไรบ้าง
แต่ก็แสบกันเลยทีเดียวแหละอ่านแล้วนะคะเขาบอกว่า
คุณหยกเนี่ยตั้งแคปชั่นนะครับบอกว่าแม่เพิ่งเข้าวงการมาเล่นพี่ซะแล้วเหรอ
ประมาณนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามอย่างคุณแอมพีรวัตรเลย
แล้วก็ตอบเพียงสั้นคุณแอนบอกว่าตอนนี้โอ้โหสถานการณ์มันคุกกลุ่นอยู่ครับพี่
ขอเวลาจัดการปัญหาก่อนแล้วกันขณะเดียวกันที่คุณหยกนะฮะบอกกับทีมข่าวสั้นๆทำนองเดียวกันว่า
ตอนนี้หยกไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ค่ะถ้าพร้อมเมื่อไหร่จะบอกอีกครั้งนั่นเองนะคะ
ทั้งนี้คนที่เป็นประเด็นเนี่ยเป็นใครล่ะนางเอกน้องใหม่คนนี้ไงชื่อน้องพีพีนะคะ
เป็นนางเอกที่เล่นละครคู่กับคุณแอมเรื่องสาวน้อยอ้อยควั่นเขาเล่นคู่กัน
ตอนนี้ก็หลายคนตอนแรกเขาให้เป็นคู่จิ้นกันไงหยกแอมหยกแอมอย่างนี้อันนี้เขาเป็นคู่จริง
แต่หยกพีพีเนี่ยให้เป็นคู่จิ้นจะมาจิ้นยังไงล่ะเขามีแฟนแล้ว
พีพีพัชชานี่แหละค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ก็โทรไปสอบถามที่คุณแม่ของน้องเขานะคะ
คำตอบมาว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยหยกเห็นข้อความที่แอมเนี่ยส่งไลน์หาพีพีทำนองว่าคิดถึง
ถ้ามีโอกาสเจอกันเมื่อไหร่ขอกอดหน่อยนะ ซึ่งเป็นการพูดคุยกันตามประสาพี่น้องไอ้คำว่าภาษาพี่น้องเนี่ยคุณผู้ชมปุ๊บ ชาว เน็ตวิจารณ์เลย เลี้ยงลูกยังไงใช้คำ นี้เลยนะ ให้ลูก เป็นผู้หญิงให้ไปบอกไงว่ากอดกันภาษาพี่น้องอ่า เออค่ะ อุ๊ย เอ อ ให้ไป กอด อะไรอย่าง งี้
ต้องรักนวลสงวนตัวหรือ เปล่า ค่ะ ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่ารู้สึกเครียดนะคะคุณแม่ของน้องพีพีพัชญาเนี่ยนะคะก็บอกว่าลูกสาวต้องเจอข่าวแรงส่งท้ายปีแล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียงแต่ว่าส่วนตัวนักแสดงสาวดาวรุ่งเองเนี่ยไม่ได้รู้สึก ซีเรียสกับข่าวแต่อย่างใดเพราะไม่ใช่เรื่องจริง แม่ใช่ แล้ว ค่ะ

เหมือนน้ำเปล่าชิมดูอาจเป็นเหล้าขาวก็ได้นะ ยังยังยัง โอ้โหหลายดีกรี
มีแรงกว่านั้นอีกเป็นชู้ตอนแรกๆคงสนุกลองดูอีกสักครั้งจะจุกเอานะคะ นะคะก็เรียกได้ว่างานนี้ โอ้โห

ตามส่องตามกดย้อนหลังในอินสตาแกรมส่วนตัว

อินสตราแกรมส่วนตัวของคุณแอมเองก็มีการอัพภาพเหมือนกัน ค่ะ

กับคุณหยกและอธิบายว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น

เป็นว่าคุณแอมอัพรูปคู่กับพีพี
แล้วบอกว่าใครจะคิดยังไงก็คิดไป

คุณแอมกับคุณแม่น้องพีพีเนี่ยสนิทกันด้วย

ส่วนทางคุณหยกเองก็เป็นการที่อัพภาพ

แล้วก็ได้กำลังใจดีจากแฟน

อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีนี้แล้วกันปีหน้า
ขอให้คลี่คลายได้ด้วยดีเรื่องต่างๆ ก็ขอให้เขาเคลียร์

ให้เป็นเรื่องที่หวังว่า